การเลือกตั้งสอสอครั้งนี้มีนักการเมืองหน้าใหม่เข้าสู่สนามการเมืองเยอะนะครับ
จากสร้างสีสันแล้วแต่ละคนก็ยืนยันถึงอุดมการที่เข้ามาทำงานทางการเมืองนะครับ
วันนี้จะพาไปทำความรู้จักไปเปิดใจกับนักการเมืองหน้าใหม่อีกคนหนึ่งนะครับ
คือนายอัศดายุทธ์คุณวิเศษพงศ์ซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักเขา
จากการคว้าแชมป์รายการ Drag Race Thailand ซีซั่นแรก

ท่วงท่าและลีลาที่เห็นอยู่นี้ หลายๆ คนคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
กับตัวแม่แห่งวงการแร็กอย่างนาตาเลียเพลียแคม
ผู้ชนะเลิศแดกเรสคนแรกของประเทศไทย
วันนี้อัศดายุทธ์คุณวิเศษพงศ์

ในฐานะคณะกรรมการบริหารพักพลังท้องถิ่นไทย
ของนายชัชวาลคงอุดม
นะถ้าถ้าคนเข้าใจถ้าคนเข้าใจว่า drag คือศิลปะ
แล้ว drag มันเกิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย

แล้วมันก็เป็นเรื่องโชคดีมากๆที่แบบว่า
พรรค พลังท้องถิ่นไทยเนี่ย
เปิดโอกาสให้กับตรงนี้
เราให้ ให้เกียรติเรียกว่า

ให้เกียรติเราแบบอย่างเต็มที่
ให้เป็นแบบหนึ่งในคณะกรรมการบริหารพรรค

มันถูกพูดจากคนที่เป็นจริงๆ
ตัวแม่แห่งวงการแร็กยังบอกด้วยว่า
สนใจการเมืองตั้งแต่สมัยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแล้ว
ลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัย
หรือแม้กระทั่งแข่งขันเชียร์ลีดดิ้ง

ตัวแม่แห่งวงการแร็กก็ไม่น้อยหน้า
รับสอนเชียร์ลีดดิ้งเด็กหูหนวกคนแรกของประเทศไทยมากกว่า สิบ ปี

อยู่ในการ ช่วงชิงพื้นที่สื่อ
แล้วก็ใครดีใครได้
ใครจริงใจและเข้าใจง่าย
พูดให้ประชาชนเข้าใจง่าย
แล้วมันสามารถทำได้จริงไม่ขายฝัน
แล้วก็คิดแบบคนรุ่นใหม่
แล้วก็สร้างเป็นบริบทใหม่ขึ้นมา
เพื่อนำพาประเทศไปสู่สิ่งที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้หรือในอดีตเนี่ย
เราคิดว่าประชากรไทยทั้งหมดก็คง เปิดมืออ้ารับทุกคนอยู่แล้ว
หลังจากถอดชุดแร็กหันไปใส่สูตรลงสนามการเมืองแล้ว
อัศดายุทธบอกด้วยว่า พร้อมใส่เกียร์เดินหน้าลงมือทำอย่างจริงจัง
ไม่ขายฝัน ยืนหยัดคิดแบบคนรุ่นใหม่
ไม่สูญเสียสิ่งดีของคนรุ่นเก่าที่สร้างสรรค์ไว้ค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยคารมคมคายว่าเธอไม่ได้มาเล่นๆ
มาเพื่อสู้รบปรบมือกับใคร
และพร้อมที่จะทำงานร่วมกับทุกคนอย่างสร้างสรรค์
ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองนะ
แล้ววันนี้ถ้าใครพูดเรื่องนี้เราคิดว่ามันเอาไปแล้ว
เราควรจะรองอะไรกับสิ่งที่มันเป็นความหวังบ้างนะ
มันควรจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
ตัดอีโก้อะไรบางอย่าง หรือทำลายอัต อัตตาตัวเองอะไรบางอย่าง
เพื่อเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ที่มันดีกว่าฮะ